ก็คือจะมีการเชิญคุณแมนกับคุณใบเตยไป
เนื่องจากว่าพยานเขามีเอกสารจำนวนมาก
แล้วก็มีบางประเด็นที่ยังพิจารณาไม่แล้วเสร็จ
ก็เลยมีการเลื่อนออกไปนัดใหม่อีกครั้งวันที่สิบเมษายนนี้ค่ะ
ซึ่งล่าสุดนายโกศลวัฒน์อินทุจันยงรองโฆษกอายการ
ก็มีการเดินทางไปยังสำนักงานอายการสูงสุด
เขามีการยื่นคำร้องขอเลื่อนฟังคำสั่งคดีออกไป
เนื่องจากว่าใบเตยเองเนี่ยเครียดแล้วก็ป่วยหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาล
บอกว่าอายการให้ผ่านในการขอเลื่อนนัดอีกครั้งหนึ่ง
โดยจะนัดฟังคำสั่งในวันที่เก้าพฤษภาคม
เนื่องจากว่าใบเตยเนี่ยมีอาการเครียด แล้วเราก็มีหลักฐานยืนยันหมดไม่ได้คิดหนีไปไหน
รวมไปถึงมีปัญหาเรื่องของหลักทรัพย์ที่เราต้องใช้ประกันตัว
และพบก้อนเนื้อไส้ติ่งค่าตับก็ยังสูงเลยต้องกินยาแก้อักเสบไว้ก่อน
เพราะว่าก็ต้องทำให้ตัวเองแข็งแรงเอาไว้ในช่วงแบบนี้
ซึ่งเขาบอกว่าพอเราได้รู้ว่าอายการให้นัดเลื่อนผ่าน
จากนี้เองเนี่ยก็ยังมีการเตรียมหลักฐานเพิ่มเติมที่สงสัยอยู่
เราก็สู้ในแบบของเราทั้งสองคนมันแตกต่างจากเคสอื่น
เพราะว่าเราถูกสังคมจับจ้องซึ่งเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย
แต่เราก็ต้องเคารพในฝั่งของที่เขาสั่งฟ้อง
แล้วเราก็ต้องหาหลักทรัพย์มาประกันตัวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
รออยู่ว่า ก็ต้องดูบริบทด้วย
บางทีว่าเราทำอะไรอยู่ในชีวิต

ด้วยกับสื่อบางคนที่ชอบแบบแคปชั่นไปอะไรอย่างเงี้ยต้องดูด้วยผู้หญิงป่วยเขามีลูกสุภาพบุรุษหน่อย ไม่ แล้วเห็นไหม ไม่ได้หนีไม่อะไร ใช่ไหมครับ
หนีตั้งแต่พี่โดนแจ้งข้อกล่าวหาพี่เคยหนีไหมล่ะ ใบเตยเป็นยังไง

เล่าทีเดียวเออ เครียดไหมพี่ตอนนี้ เครียดสิครับ
เครียดสิ เมื่อวานก็เห็นอยู่ ไม่มีใครไม่เครียดหรอกเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะขอโอกาสให้พวกเราได้ต่อสู้แล้วก็ สื่อ ช่วยเป็นกำลังใจและเคียงข้างให้พี่
พอดีใบเตยเนี่ยไม่สบายแล้วก็เครียด
เครียดมากเพราะว่าดูจากไม่กินข้าว

เขากลัวว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น
เราก็สามารถคิดไปได้ต่างนานานะครับ

ตอนนี้ รอผลฉีดเลือดเมื่อวานฉีดสี
ฉีดสีเข้าไปนะครับก็พบคล้ายๆเนื้อที่มันงอกมาเป็นติ่งอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ว่ารออยู่ว่า จะต้องผ่าหรือเปล่า
ก็เพราะวันนี้พี่ก็ทำเรื่องนะครับ
จนถึงตอนเช้าเลยส่งทนายมาก่อน
มันก็เลยดูว่า อย่างนู้นอย่างนี้ไปต่างนานา

ถ้าสมมุติถ้าจะสั่งจริงพี่ก็ต้องมา

เราสู้ตั้งแต่ชั้นพนักงานจนถึงชั้นนี้นะ
มันไม่มีในหัวแต่เราเรายอมรับว่าเราสู้

เราพยายามจะสู้เราขอความ เป็นธรรม
ขอพยานมาเพิ่มท่านก็ให้โอกาส

ในมุมของทั้งสองคนเนี่ยจะชี้แจงในมุมไหน

แต่ทีเนี้ยประเด็นก็คือว่าในมุมของใบเตยเนี่ยจะโดนรู้สึกว่าจะเก้าแสนเก้าหมื่นบาท อืม
บาทอันนี้ก็คือใบเตยก็ต้องชี้แจงให้ได้ว่า

ซึ่งคุณใบเตยเองก็ได้มีการออกมาชี้แจงบอกว่ามันมีเรื่องของกระเป๋าหนึ่งใบ
ซึ่งทางฝั่งของอภิรักษ์เนี่ยได้มีการซื้อให้ภรรยา นะฮะก็มีการโอนเงินเข้าไปให้
อันดับที่สองนะครับก็คือเรื่องราวของ ตัวเครื่องบิน
แล้วก็อันดับที่สามเป็นเงินที่ทางฝั่งของ ตัวของภรรยาของคุณอภิรักษ์
เนี่ยได้มีการเหมือนแบบถอนเงินสดมาให้แล้วเขาก็ใช้คืนกลับไปโอนคืนกลับไปให้ เนี่ยนะครับ
วงเงินก็คือรวมๆอยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเก้าแสนกว่าบาทอันนี้คือในมุมของใบเตย
ทีนี้ใบเตยถามว่า จะหลุดหรือไม่หลุดอยู่ที่หลักฐานของใบเตย
ใบเตยเองเนี่ยมีเอกสารในการซื้อขายเรื่องของกระเป๋าเนี่ยชัดเจนแค่ไหน
ใช่ไหมฮะสองมีพยานไหมมีหลักฐานอะไรที่จะมากล่าวอ้าง
คือถ้ามีถ้าใบเตยมีผมก็เชื่อว่า มันก็ต้องไปสู้ต่อสู้กัน
มุมของคุณแมนก็เหมือนกัน
แต่คุณแมนเนี่ยก็คือ คุณแมนจะมีเงินโอนเข้าบัญชีเนี่ยสิบกว่าล้าน
ทีนี้สิบกว่าล้านนี้คุณแมนรับมาจากเขาได้ยังไง
อันดับแรกคุณแมนบอกว่าอ๋อเป็นค่าพระเครื่อง
เพราะมีการซื้อขายพระเครื่องกันเกิดขึ้น
แล้วคุณแมนก็บอกว่าก็จริงแล้วเนี่ยก็ถามว่ารู้จักทางฝั่งของอภิรักษ์ได้ยังไง
ก็รู้จักผ่านเพื่อนของรุ่นพี่ของตัวเองต่างนานานะฮะ
แต่แน่นอนว่า คุณแมนอ้างว่าได้มีการ ขายพระ
คือปล่อยให้เช่านะพระสมเด็จองค์นึงแล้วก็มีพระอะไรสักอย่าง
เสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องไป พิสูจน์กันนะ
เพราะว่าในเวลาที่ทางฝั่งของอายการก็สอบ
หรือว่าทางฝั่งของตำรวจก็สอบหรือดีเอสไอก็สอบเนี่ย
เขาจะไม่ได้สอบแค่คุณแมนคนเดียว

โอเคคุณแมนเงินนี้โอนเข้าบัญชีคุณได้ไง
คุณแมนตอบมาบอกอ๋อโอเคครับผมขายพระให้กับทางอภิรักษ์ครับ
อืม อ่า การขายพระไม่มีบิลอยู่แล้ว

เพราะอภิรักษ์ก็อยู่ข้างในอยู่ อ่าเขาต้องสอบอภิรักษ์ว่า
ซื้อพระเข้าไป อภิรักษ์ตอบว่ายังไง

ยึดทรัพย์ของอภิรักษ์เนี่ยมีการไปตรวจสอบแล้วมีการเจอพระ
องค์นั้นไหม เหล่านั้นไหมของของคุณแมนไหม
ถ้าไม่เจอก็ต้องไปสอบพี่รักว่าพระพวกนี้ไปไหน ไหนอืม
มันต้องมีการสอบกันอะไรอย่างนี้เพื่อว่าเขาไม่ได้สอบฝั่งเดียว
เขาต้องสอบทั้งสองฝั่งแล้วก็ต้องไปดูความเชื่อมโยงว่า
เป็นอย่างไร อ่าถ้าเกิดอภิรักษ์เขาตอบสมมุตินะ
อภิรักษ์ตอบมาบอกว่า ผมไม่รู้เรื่องครับ จบเลย ไม่เคยเช่า
จบเลย แต่ถ้าพี่รักบอกว่าอ๋อก็เคยนะครับ อืม
เออผมเก็บพระไว้ที่นี่นี่อ่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ค่ะ
แล้วก็ต้องไปดูว่าพระอันนั้นมีจริงหรือไม่มีอีก
ถ้ามีขายไปให้ใครต่อ ก็ต้องมีการไปไล่ อืม
คุณแมนก็ต้องชี้แจงให้ชัดเหมือนกัน อันนี้คือเป็นในมุมของคุณแมนนะ
อืม แต่แมนกับใบเตยเนี่ย ไม่ได้มี ค่ะ
เพียงแต่ต้องชี้แจงเรื่องการเงินที่มีการโอนเข้ามาให้คุณแมนเนี่ย
ชัดเจนที่สุด อืม อย่างใบเตยเก้าแสนกว่าบาท
อ่าสองคน เนี่ยแหละฮะทีนี้ไอ้ประเด็นที่ว่า ล่าสุดมีประเด็นข่าวออกมาว่า
หนีไอ้ตรงนี้ตอบไม่ได้ ว่าจะหนีหรือไม่หนี ว่าจะหนีหรือเปล่า
เพราะว่าแต่ถ้าเกิดถามความรู้สึกของผมนะ ถ้าเป็นผมนะ
ถ้าจะหนีผมคงหนีไปตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่าวันนี้ ก็ต้องไปดูเหมือนกันว่า อืม
เอ่อ ในช่วงที่จะไปก่อนถึงวันที่เก้าพฤษภาเนี่ยในช่วงนี้
เขากำลังพยายามหาเรื่องของหลักทรัพย์ที่เอาไว้ใช้ประกันตัว
เอาไว้ว่าอย่างนั้น อืมถ้าเผื่อเขาบอกว่าเตรียมตัวเขาแสดงเขาก็ต้องรู้ตัวว่า
เขามีสิทธิ์ที่จะโดน ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าความชัดเจนมันอยู่การ
มันอยู่ที่การชี้แจงที่มาที่ไปของเงิน ที่มันมีการโอนเข้า
ถ้าเกิดคุณชี้แจงได้ ไม่ผิดก็ไม่ต้องหนี
ไม่ต้องกลัวไม่ผิดก็ไม่ต้องกลัวก็สู้อืมถูกไหมเท่านั้นเองอืมนะ
อย่างวันนี้ก็จะเป็นที่กังขาว่า แล้วทำไมถึง เลื่อน อืม
เพราะเคยเลื่อนมาแล้วนัดหนึ่งแล้วก็มาเลื่อนอีกในนัดนี้
ซึ่งอายการให้เลื่อนได้เนี่ย ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย